หมอลำกันหน่อยคราวนี้ไม่มีใครตีกันหน้าเวทีนะ
แต่มีหนุ่มเมาคนหนึ่งบุกขึ้นไปบนเวทีเลยคุณ
ไม่รู้คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงหมอลำด้วยหรือเปล่า
ถอดเสื้อนอนบนบันลังสบายใจเฉิบเลย

ระวังมันมีระเบิดบ่ พอสลัก ไม่รู้ว่าใครนะครับบุกขึ้นเวทีนะครับ
คุณคุณเดี๋ยวนะอันนี้คือตอนที่หมอลำ
เขากำลังซ้อมหรือว่ามันเลิกแสดงแล้ว

ใช่ไหมฮะอยู่นี่ผู้ชายคนนี้

ด้วยแล้วบอกอันตัวเราคือหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมคุณ
หนูน้อยฮูตแดงไหมและอยากจะแสดงเป็นชีเปื้อย
เราก็ค่อยถอดนะฮะเดี๋ยวถอดเสื้อด้วยคุณ
คุณแล้วคนที่เขาดูอยู่ล่างเวทีเขาไม่งงเหรอ
เอ้ยมีแขกรับเชิญด้วยอะเอาเป็นแขกรับเชิญนอกบทแบบนี้
งงนึกว่ามีเซอร์ไพรส์นะฮะคนดูก็งงนะฮะ
คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของนักแสดง
ศิลปินในวงหมอลำคณะดังเขามาแสดงกันในงาน
งิ้วอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
แต่ปรากฏเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่นักแสดงตลกของคณะเนี่ยเขากำลังแสดงกันอยู่นะคุณนะ
แล้วก็อยู่ก็มีหนุ่มเมาคนนี้
บุกขึ้นมานอนบนบันลังพอดิบพอดีเลยนะครับ
ก็อย่างที่บอกตอนแรกคนดูก็นึกว่าเป็นหนึ่งในบทของคณะหมอลำ
เพราะว่านักแสดงตลกสองคนเขาใส่ชุดตำรวจอยู่พอดี

แหมสงสัยแสดงเป็นโจรอะไรหรือเปล่า

ทีนี้ก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ตัวจริง
มาเอาตัวของผู้ชายคนนี้ลงจากเวทีนะครับ
ลงไปตารางลูกพี่ไป เฮ้ยผู้ใดมีน้ำบ่น้ำมาสาดตวน ลงไปไปหลาไปลงไปแล้วลูกไปลง
ไปลงไปลงไปตารางเด้อ เอาเอาเราลงไปสลามันจังไหน
เอา โอ้ยคนห้องที่
จับแล้ว จังสี่ล่ะ อันใดอันใด อายุ

ลงไปเลยมันเสียเวลา ไปลงไปลูกพี่ลงไปตาราง เชิญเจ้าหน้าที่
ห่วยลงไปตารางเว้ย ก็เป็นการเล่นแต่ขั้นข่อยบายมันแห้งกันข่อย บายเนี่ย เอามึง สุดยอด เอาสู้ๆในเจ้าหน้าที่เขาได้พี่น้องมาแล้วจัดการเลยไอ้เอาลงไปมันท่าไพ่ตัวนี้ กระบองตีหัวมันจะบาดเนี่ย แมน ได้นะครับนี่ นี่
ทีนี้งงกันไปหมดนะใครเจ้าหน้าที่ตัวจริง

ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่แต่งชุดตำรวจเนี่ย
ก็เป็นนักแสดงตลกของวง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารเมื่อกี้เจ้าหน้าที่จริง
ขึ้นไปเอาคนใส่เสื้อสีแดง
ลงจากเวทีนะคุณนะ

คนคอมเมนต์ในโซเชียลก็งงเหมือนกันนะครับ